อุบัติเหตุที่เกิดจากเรื่องใกล้ตัว
อย่างคุณผู้ชมกำลังจะนั่งเก้าอี้แบบนี้
ก็อาจจะพลาดตกเก้าอี้เป็นอุบัติเหตุได้เหมือนกันค่ะ
ยายจ๋า ยายไหวไหม โอ้โหลงไปนอนหงายเก๋งอยู่กับพื้นแบบนี้คุณผู้ชม จ้า คนจำเบ้าเลย
อุตส่าห์ลากเก้าอี้มาซะดิบดีนะ

มาพลาดท่าซะตอนที่กำลังนั่งอยู่นี่แหละคุณผู้ชมหงายล้มลงไปเลย

คนที่นั่งอยู่ในเคาน์เตอร์ก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วก็มาช่วยพยุงคุณยายลุกขึ้นมา
ยายเองก็บอกว่ายายก็ขำเหมือนกัน
แต่ก็เจ็บตัวด้วย โอ้อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมระมัดระวัง นะคุณยายนะ
บางทีเราก็ไม่คิดนะว่าเรื่องเล็กง่ายแบบนี้มันจะเป็นอุบัติเหตุ

ผู้สูงอายุ ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังนะดีนะ จริง
้นจำเบ้าลงไปกระดูกกระเดี้ยวไม่หักแล้วศีรษะไม่ฟาดพื้น

อุบัติเหตุเล็กน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบบาดเจ็บได้เหมือนกันนะจ๊ะ